พาไปที่บ้านผมที่จังหวัดพิศนุโลก

คุณเคยกินปลาร้าไหม
ธรรมดาก็เคยเห็นอยู่ทุกเมนู
เป็นเคล็ดลับความสวยของสาวเขาบอกว่าสาวจะสวยต้องกินปลา
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสวยลองทานเมนูปลาร้าที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ครับ
นี่เลยกำลังตะเตรียมกันเลยทีเดียว
โอ้โหเห็นแล้ว คำถามคือคุณต้องการอะไรต่อ
จากทานข้าวเหนียวเอาผักผัก
ถูกต้องผักสดและข้าวเหนียวต้องมาให้พร้อม
เพราะนี่คือ สุดยอดปลาร้าเมนูปลาร้าสับผัดสุกและแจ่วบองหมูปลาร้าครับ โอ้โฮ
ที่นี่คือร้านเอกรัฐบ้านวังแร่ตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
เห็นไหมฝีมือน่ากินน่าทานนะ
ตักใส่ถ้วยเล็กไปแบ่งขายไง
เธอเล่าว่าเธอเรียนรู้เคล็ดลับมาจากรุ่นสู่รุ่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ
เฉพาะน้ำจิ้มแจ่วบองหมูปลาร้านี่ก็ถือว่าเป็นสูตรเด็ดของเธอแล้วนะ
นอกจากนี้ยังมีปลาร้าสับผัดสุกอีกต่างหาก

เพิ่มความเข้มข้นความนัวของตัวน้ำพริกนั่นไง
ขั้นตอนมันทำยังไงบอกมาสิ

เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าให้ฟังทีละเมนู
แล้วทีละขั้นตอนไปเลยเผื่อใครอยากจะทำดูนะครับ

การทำปลาร้าสับผัดสุกของที่นี่

สูตรป้าเอ็นนะง่ายนิดเดียว

ปลาร้าเนี่ยเอาเป็นปลากระดีก็จะดี

แล้วก็ใส่เครื่องปรุงบีบมะนาว

แล้วคนไปเรื่อยคนไปเรื่อย
ไม่ให้ปลาร้าสับมันติดกระทะแล้ว

เสร็จปั๊บใส่ผักชีจบเลย

อีกหนึ่งเมนูแจ่วบองหมูปลาร้า

คั่วพริกหอมกระเทียมแล้วนำมาตำให้แหลกครับ ค่ะ
แล้วจากนั้นนำไปผัดจนมีกลิ่นหอมใส่ปลาร้าสับละเอียดที่ปรุงรสแล้วนะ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
ใส่ลงไปแบบนี้มันจะข้น มีความข้นตักขึ้นมาใส่ผัก
แล้วมันจะไม่หลุดไม่เป็นชิ้นเหลว
มันจะเข้ากันบ้านดิฉันมันจะเรียกว่านัว
มันสิ นัวมันสิเข้ากันมันจะแซ่บกลมกล่อมเข้มข้น อ๋อ
นั่นคือทางอีสาน แต่ถ้าบ้านผมก็โอ้โหอร่อยแท้แม่จ๋า ใช่แล้ว
ต้องเรียกแม่จ๋าต้องร้องขอชีวิตเลยแม่จ๋า
แหละฮะอ้าวใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสไม่อยากจะปรุงเอง
มันยุ่งยากเพราะฉะนั้นโทรไปดูครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
เพื่อเขาจะมีบริการจัดส่งให้ถึงที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ใครที่อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกก็น่าอิจฉาเพราะว่าเดินทางไปง่ายนิดเดียวนะครับ
ร้านเอกรัฐตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
อย่างที่เห็นอร่อยแบบนี้ลองไปชิมดูนะครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นได้ทั้งน้ำพริกด้วยเป็นได้ทั้งกับข้าวด้วย
เพราะว่ามีเนื้อปลาข้นเลยนะแล้วมีไข่อีก
แล้วพวกเครื่องเทศต่างผักต่างเนี่ยโอ้โหกินแค่นี้ก็ฟินแล้ว
เรียกได้ว่ากินจนกลิ้งแล้วก็อ้วนกลมอยู่บ้านเลยทีเดียว
มันเป็นเมนูสุขภาพอยู่นะพวกน้ำผงน้ำพริก